คดีที่พัทธลุงนะครับทุกผู้ชมครับตำรวจก็กำลังเร่งคลี่คลายคดีอยู่นะครับ
มีผู้ชายวัยสามสิบปีถูกยิงเสียชีวิตแล้วก็ทิ้งศพไว้ที่ร่องน้ำกลางสวนยางพารา
ที่อำเภอปากพยูนนะฮะ กว่าจะมีคนไปเจอศพนี้ก็สองวันแล้วนะครับ
กำลังเร่งติดตามตัวคนร้ายอยู่นะครับนายชาตรีมากนุ้ยอายุสามสิบปี
ถูกยิงแล้วก็ทิ้งศพเอาไว้ตรงนี้นะครับ
ร่องน้ำกลางสวนยางพาราในพื้นที่บ้านกันขี้เหล็ก
หมู่หกตะบนดอนทรายอำเภอปากพยูนนะครับ ทิ้งศพเอาไว้เนี่ย
ตั้งแต่ศุกร์ที่สิบแปดกันยายนที่ผ่านมานะฮะ ไปเจอศพบ่ายเมื่อวานนี้
แล้วเนี่ยฮะ ต้องใช้เชือกคล้องแล้วก็ดึงขึ้นมา
เพื่อให้เจ้าหน้าที่ชนะสูตรพลิกศพนะครับ ดูจากสภาพศพแล้วนะครับ
นายชาตรีนะครับ ถูกยิงเข้าที่หน้าอกที่เอวนะครับ
แล้วก็ที่หัวไหล่ด้านหลังด้วยนะฮะรวมสามแผลด้วยกัน
อาวุธปืนที่คนร้ายใช้คาดว่าจะเป็นปืนลูกโม่นะครับแต่ว่าไม่เจอปลอกกระสุนปืนในที่เกิดเหตุเลยนะครับ
ห่างจากศพของนายชาตรีสักสามสิบเมตร ไปเจอมีดพกตกอยู่เล่มหนึ่ง
คาดว่าจะเป็นของนายชาตรีผู้ตายเอง

ที่เจ้าหน้าที่ไปดูที่เกิดเหตุในระแวกเนี่ย
จอดอยู่ที่คอกเลี้ยงไก่

ห่างจากจุดเจอศพหนึ่งร้อยเมตร
กุญแจจักรยานยนต์ยังเสียบคาอยู่ที่รถ
นี่คือหลักฐานทั้งหมดในที่เกิดเหตุนะครับ ส่วนที่ให้ข้อมูลกับเจ้าหน้าที่อยู่เนี่ยเป็นพ่อของผู้ตาย
คือพ่อเนี่ยเขาเชื่อว่าชนวนเหตุมาจากเรื่องชู้สาวแน่ๆนี่ฮะพ่อของนายชาตรีคนนี้นะครับ
พ่อบอกว่าสงสัยจะเรื่องชู้สาวเพราะลูกชายเนี่ยไปติดพันธุ์ผู้หญิงอยู่คนนึง
คือผู้หญิงคนนี้เนี่ยเขามีสามีแล้วนะแต่บอกลูกชายว่าเลิกไปแล้วเลิกกับสามีแล้ว
ก็เลยมาอยู่กินกับลูกชายที่บ้าน มาตั้งแต่ปลายปีที่แล้ว ทีนี้ช่วงต้นปีเนี่ยสามีของฝ่ายหญิงเนี่ย เขารู้เรื่อง ว่าฝ่ายหญิงเนี่ยมาอยู่กับลูกชายนะครับ ค่ะ
อยู่กับนายชาตรีนะตอนนั้นเนี่ยก็มีการถึงขั้นมาเจอกันแล้วท้ายิงกันนะครับ
พ่อของนายชาตรีบอกว่า ยังได้บอกกับลูกชายไปเลยว่าโอ้โหเกิดเหตุขนาดนี้เนี่ยคือยังไงให้ ฝ่ายหญิงเนี่ยออกจากบ้านไปเถอะ
พ่อยังไปบอกผู้หญิงเลยบอกว่าเออออกจากบ้านไปเถอะไม่อย่างนั้นเนี่ยโอ้โหเดี๋ยวเรื่องใหญ่กว่านี้แน่ๆสุดท้ายฮะลูกชายแม้ฝ่ายหญิงจะออกจากบ้านไปแล้วยังแอบติดต่อไปหาอยู่นะครับ
จนกระทั่งถูกยิงเสียชีวิต แล้วไม่มีเรื่องบาดหมางไม่มีปัญหากับใครนอกจากเรื่องนี้อีกเพราะฉะนั้นพ่อของนายชาตรีเชื่อว่ามาจากเรื่องนี้อย่างแน่นอน
คุณนฤทธิ์บุญนิ่มผู้สื่อข่าวของเรานะครับอยู่ที่พัทลุงนะครับ วันนี้ได้คุยกับลุงของผู้ตายนะฮะ ลุงชื่อว่าในกลิ่นนะฮะอายุห้าสิบแปดปี
ลุงเนี่ยบอกว่าลุงคือคนสุดท้ายที่ได้เจอนายชาตรีหลานชายนะครับ บ่ายบ่ายวันศุกร์นะฮะบ่ายวันศุกร์ที่ผ่านมาสิบแปดกันยายน
วันนั้นที่พัทธลุงเนี่ยฝนตกหนักนะ ในกลิ่นเนี่ยบอกว่าหลานชายขี่จักรยานยนต์มานั่งเล่นอยู่ที่บ้านของตัวเอง
ระหว่างนั้นมีโทรศัพท์โทรเข้ามานะโทรเข้ามาที่เครื่องของหลานชายเนี่ยนะครับหลานชายก็ยังรับนะแต่ว่ารับแบบเปิดลำโพงอ่ะนะลุงก็ได้ฟังไปด้วยกลายสายเนี่ยเป็นผู้หญิงจับใจความได้ว่าให้หลานชายออกไปหาหน่อยเอาสายชาร์จแบตเตอรี่โทรศัพท์มือถือไปให้หน่อยนี่ฮะนั่งกันอยู่ที่บ้านของลุงอย่างนี้นะครับ
นี่คือช่วงวันศุกร์ที่ผ่านมานะฮะ แล้วตลอดเวลาที่นั่งคุยกันนะครับ ลุงบอกว่าหลานชายก็ดูอารมณ์ดีนะฮะไม่มีสีหน้าเคร่งเครียดอะไร ยังไม่คิดเลยว่าที่หลานชายออกจากบ้านไปตอนนั้นแล้วหายไปเลยเนี่ยสุดท้ายจะมาเจอในสภาพกลายเป็นศพถูกยิงแล้วก็ทิ้งศพไว้ที่ร่องน้ำกลางสวนยางพาราตรงนี้ ลุงของนายชาตรีบอกกับเราว่ามั่นใจว่าคนร้ายไม่ใช่ใครที่ไหน ต้องเป็นสามีของหญิง
สาวที่หลานเนี่ยคบหาอยู่ด้วยอย่างแน่นอน เพราะว่าก่อนจะเกิดโควิดเนี่ย นะก่อนจะมีเรื่องโควิด สิบเก้า เนี่ย สามีของหญิงคนนี้เคยขี่จักรยานยนต์มาที่หลังบ้านของหลานชายตอนนั้นหลานชายก็อยู่กับผู้หญิงคนนี้นี่แหละ แล้วเขาก็โมโหนะโมโหถึงขั้นชี้หน้าหลานชายบอกว่าให้เลิกกับภรรยาเขาซะ ไม่อย่างนั้นจะไปแจ้งความแล้วจะเห็นดีกันด้วย แล้วก็
ดึงฝ่ายหญิงเนี่ยขึ้นจักรยานยนต์พากลับบ้านไป ตอนนั้นลุงบอกว่าลุงยังเข้าไปห้ามอยู่เลยนะฮะแล้วบอกหลานว่าเลิกซะเถอะเลิกคบกับผู้หญิงคนนี้ซะเถอะ แต่ว่าหลานก็ตัดพ้อลักษณะประมาณว่า เอาละผมเข็ดละผมไม่ไปแล้วก็ได้ไม่กลับไปแล้ว แต่สุดท้ายหลานชายก็ทำใจไม่ได้นะฮะ กลับค่ะ ไปคบกับเขาอีกนะครับจนกระทั่ง

มีมาท้าที่บ้านลุง แต่หลานหลานลุงไม่ได้ท้าเขาก็บอกว่าให้เลิก ถ้าไม่เลิกเดี๋ยวก็แจ้งตำรวจอะไรกัน ผิด เดี๋ยวก็จะทำร้ายแบบนั้นแหละ เขาพูดว่ายังไงเหตุการณ์ตอนนั้น วันนี้ทีมข่าวของเรานะครับได้ไปที่วัดควนเพ็งนะครับเป็นสถานที่จัดงานศพของนายชาตรีนะครับ บรรยากาศก็เป็นไปด้วยความโศกเศร้านะฮะท่านผู้ชมครับมีครอบครัว
พี่น้องมีชาวบ้านมาแสดงความเสียใจกันนะครับ
ได้คุยกับแม่ของนายชาตรีนะครับแม่ชื่อนางนิพัฒน์อายุห้าสิบนะฮะ
แม่บอกว่าก่อนจะรู้ว่าลูกชายเสียชีวิตเนี่ยเมื่อวันศุกร์เนี่ย
ลูกชายขี่จักรยานยนต์ออกจากบ้านไปตอนนั้นยังถามลูกชายอยู่เลยว่าจะไปไหน
ลูกบอกจะไปบ้านเพื่อน แล้วก็ขี่รถออกไป แล้วหายตัวไปเลยนะฮะ
ตั้งแต่วันศุกร์ที่ผ่านมานะครับตอนนั้นแม่แล้วก็ที่บ้านก็พยายามออกตามหา
แต่ไม่เจอกระทั่งมีคนไปเจอศพเมื่อวานนี้ ทำให้รู้ทันทีว่าต้องเป็นฝีมือของอดีตสามี
ของผู้หญิงที่ลูกชายเนี่ยคบหาอยู่ด้วย
เนื่องจากลูกไม่เคยมีปัญหากับใครก็มีแค่คนนี้เพียงคนเดียว
เพราะว่ามีปัญหาถึงขั้นเคยท้าดวนปืนกัน แต่ตอนนี้ตำรวจยังไม่ได้ออกหมายจับนะฮะ
แต่แม่ก็มั่นใจว่าต้องเป็นผู้ชายคนนี้นี่แหละที่ยิงลูกจนเสียชีวิต
นี่ตามข้อสันนิษฐานของครอบครัวผู้ตายนะ
ท่านผู้ชมครับวันนี้ตำรวจได้นำตัวหญิงสาวที่ผู้ตายเขาคบหาด้วยเนี่ย
มาสอบถามข้อมูลนะฮะ
สมมุติว่าเธอชื่อกวางกันแล้วกันนะ
แล้วก็มีอีกคนนึงชื่อว่านายกานนท์ที่เป็นสามีของเธอด้วย

เพื่อจะมาสอบสวนสอบปากคำนะครับเกี่ยวกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
นายกานนท์นี่ถูกสอบปากคำตลอดทั้งวันทั้งคืนเลยนะฮะ
แต่ว่าเขาปฏิเสธนะครับว่าไม่มีส่วนรู้เห็นกับเรื่องราวที่เกิดขึ้นอะไรทั้งสิ้น
เจ้าหน้าที่ก็ปล่อยตัวไปเรียบร้อยแล้วนะครับ
ส่วนนางสาวกวางเนี่ยเธอบอกว่าเธอกับนายกานนท์เนี่ย
คือสามีภรรยากันอยู่กินกันมีลูกด้วยกันสองคน
แต่มันมีช่วงหนึ่งที่เธอมีปัญหากับนายกานนท์สามี
ช่วงนั้นนั่นแหละที่เธอก็เลยไปคบหาอยู่กินกับนายชาตรีผู้ตาย ค่ะ
แต่ตอนหลังเธอก็กลับมาอยู่กับสามี
แล้วไม่เคยติดต่ออะไรกับทางผู้ตายฉันชู้สาวอีกเลยนะ
แต่ว่าสามียังระแวงอยู่แต่ก็ขอปฏิเสธว่า
ไม่มีส่วนเกี่ยวข้องอะไรทั้งสิ้นกับเหตุการณ์ที่นายชาตรีถูกยิงเสียชีวิต
ขณะเดียวกันครับวันนี้ฝ่ายของนางสาวกวางเนี่ยนะฮะ
เจ้าหน้าที่ได้เชิญตัวมาสอบปากคำเพิ่มเติมอีกครั้ง
และมีผู้ชายอีกคนนึงที่ก็เป็นเพื่อนชายคนสนิทของนางสาวกวาง

ค่ะนฤทธิ์ทีมข่าวของเราอะค่ะก็ไปที่จุดเกิดเหตุนะคะ
ที่สวนยางพาราอยู่หลังบ้านของนางสาวกวางอะค่ะตรงนี้นะคะ จากการเดินดูเนี่ยนะ ก็บ้านของนางสาวกวางอยู่ห่าง
ประมาณสามร้อยเมตรนะคะก่อนจะถึงจุดพบศพเนี่ย
มีเพลิงพักเป็นจุดเหมือนกับเป็นเพลิงพักอะมีรถจักรยานยนต์อยู่
ห่างจากบ้านสักร้อยห้าสิบเมตรได้
ถ้าเดินจากตรงนี้ค่ะข้ามร่องน้ำของสวนยางไปห้าสิบเมตร
จะเจอมีดนะคะมีดของผู้ตาย แล้วเดินไปอีกสามสิบเมตรคือจุดพบศพ
นี่นะคะค่อยไล่ไปแบบนี้นะคะ
ทีมข่าวได้ไปคุยกับชาวบ้านคนหนึ่งที่รับจ้างกรีดยางอยู่ที่นี่
บอกว่าเธอมารับจ้างกรีดยางที่นี่เป็นประจำค่ะ
สวนยางตรงนี้เป็นของพ่อนางสาวกวางนะคะ
เมื่อวานนี้มีลุงคนนึงมาต่อนกแล้วเดินมาท้ายสวนมาเจอศพในร่องน้ำ
สภาพคล้ายกำลังจะปีนขึ้นมาจากน้ำ
พอมีคนบอกว่าเจอศพก็รีบมาดู
โอ้โห เขาตกใจมากนะคะ
และกลัวมากเพราะว่าก็จะมากรีดยางตรงนี้เป็นประจำอะค่ะ
ก่อนหน้านี้ช่วงสี่วันก่อนจะพบศพนะคะ

ก็เลยไม่รู้ค่ะว่าใครเป็นคนก่อเหตุ
แต่ว่าตัวคนที่ให้ข้อมูลกับเราคนนี้
เขาบอกเขารู้จักกับนางสาวกวาง

บ้านอยู่ห่างจากจุดที่พบศพแค่สามร้อยเมตร
แต่ก็ไม่รู้จริงว่าเกิดอะไรขึ้นค่ะ
ก็อยู่สภาพนอนคว่ำหน้าอยู่
แล้วก็หัวเกยตื้นอยู่
แล้วก็ฝั่งท่อนล่างก็จมน้ำอยู่อะค่ะ

ฝนตกหนักแล้วก็มีคนได้ยินว่ามีเสียงปืนดังนะสามสี่นัด
อย่างเงี้ยแต่เขาก็คิดว่าเป็นงานแต่งงานอะไรอย่างเงี้
เขาอาจจะยิงปืนกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อ๋อจุดประทัดอะไร
ใช่ค่ะเขาก็เลยไม่สนใจตกใจและกลัวกลัวมากค่ะ
ต่อไปต้องมากรีดยางบริเวณนี้กลัวกลัวไหมฮะ กลัวค่ะ
เคยได้พูดคุยกับเขาไหมก็ก็รู้จักก็พูดคุยก็ก็น่ารักดีค่ะ
เขาน่ารัก มีค่ะมีค่ะ เขามีลูก
เวลามีนี่อยู่บ้านไหนอะไรยังไงฮะ ก็อยู่ด้วยกันกับลูกกับสา
มีเขาอะค่ะ ส่วนที่บ้านของนางสาวกวางนะคะ
ก็เปิดไฟหน้าบ้านทิ้งเอาไว้หนึ่งดวงแ ต่ไม่มีใครอยู่บ้านครับ
ทีมข่าวของเราอะค่ะพบว่าบ้านพ่อของนางสาวกวางก็อยู่ไม่ไกลค่ะ
ก็เลยเดินไปคุยถึงเรื่องราวที่เกิดขึ้นนะคะ
พ่อของนางสาวกวางให้ข้อมูลยืนยันกับทีมข่าวว่า
ทางครอบครัวไม่รู้เรื่องที่เกิดขึ้นเลยบ้านลูกสาวก็อยู่คนละหลังกัน
ลูกสาวกับนายนนท์อยู่ที่บ้านอีกหลังนึงเขาก็อยู่กันสองคน
ส่วนลูกที่มีด้วยกันก็ตัวเขาเองเป็นคนเลี้ยงตัวพ่อเป็นคนเลี้ยงนะคะ
ก็ยอมรับว่าตกใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
ก็บอกตรงว่าไม่รู้ด้วยซ้ำว่าผู้ตายเป็นใคร
แต่ครอบครัวก็เสียใจที่เรื่องมาเกิดขึ้นในพื้นที่สวนยางพาราของเขาอะค่ะ
ความคืบหน้าทางคดีนะครับท่านผู้ชมครับสพปากพยูนเมื่อช่วงบ่ายที่ผ่านมาเนี่ยนะฮะที่สพเนี่ย
พันตำรวจเอกชัดพิสิทธิ์นักคราวงศ์รองผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดพัทลุงนะครับ
เดินทางมาติดตามความคืบหน้าคดีนี้ด้วย
ตัวเองนะครับแล้วก็ประชุมร่วมกับชุดสืบสวนสภปากพยูนด้วยชุดสืบสวนของทางจังหวัดพัทลุงด้วยนะครับ
ตอนนี้ในส่วนศพของนายชาตรีถูกส่งไปตรวจชนะสูตรนะครับที่โรงพยาบาลมอหัดใหญ่นะฮะ
ร้ายใช้ก่อเหตุนะครับแล้วก็จะรวบรวมพยานหลักฐานให้ได้มากที่สุดนะฮะ
เพราะว่าในที่เกิดเหตุไม่มีปลอกกระสุนปืนไม่มีหัวกระสุนปืนตกอยู่
ก็ต้องดูนะฮะว่าจะเป็นกระสุนปืนชนิดไหน ตอนนี้พุ่งปมขัดแย้งไปเรื่องชู้สาวนะฮะ
สอบปากคำผู้เกี่ยวข้องไปหมดแล้วตอนนี้ก็คือหาวัตถุพยาน
แล้วก็รอหลักฐานทางนิติวิทยาศาสตร์เนื่องจากตอนนี้เนี่ย
ตำรวจเนี่ย ไปเจอข้อมูลเป็นลักษณะเหมือนกับ ผู้ต้องสงสัยคนหนึ่ง
เคยถ่ายรูปกับปืนลูกโม่นะฮะซึ่งรูปเนี้ยเป็นปืนลูกโม่
ชนิดแบบไหนอะไรยังไงเจ้าหน้าที่เขามีข้อมูลแล้ว
ถ้า การผ่าชนะสูตรศพของผู้ตายออกมาแล้วพบว่า กระสุนปืนที่ยิงเข้าไปเนี่ย
เป็นลักษณะแบบไหนยังไงมันก็จะตอบคำถามแล้วก็ต่อจิ๊กซอได้ง่ายขึ้น